ขวัญช่วงนี้ฉันปวดขามาก

คุณผู้ชมคะช่วงนี้ขอเกาะกระแสเรื่องของโปเกมอนโก

สังคมของเราอาจจะกลายเป็นสังคมแบบหุ่นยนต์ได้ในอนาคตนะเออ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเกมโปเกมอนโกนี่แบบพาเอาคนของเรานี่เดิน กันทั่วเลย นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าตอนนี้ทุกทุกพื้นที่มีแต่โปเกมอน ฮิต เวอร์
โนเดนเนี่ยเขาออกมาเตือนมาออกมาแสดงความคิดเห็นถึงภัยที่จะตามมาจากเกมโปเกมอนโก
โดยมองว่าโปเกมอนโกเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะเกมดังกล่าวจะค่อยๆ รุกรานความเป็นส่วนตัวแบบเรื่อยๆ
และอาจจะนำไปสู่การรวบอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเฮ้ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ขณะที่ทางบริษัทผู้สร้างย้ำว่าจะเข้าถึงเฉพาะข้อมูลพื้นฐานของผู้ใช้งานเพียงเท่านั้น
ก่อนจะเหน็บแรงๆถึงสังคมก้มหน้าและคิดว่าการที่ผู้คนได้เงยหน้ามาคุยกันและวางจอลงบ้าง
นั่นก็ถือว่าเป็นความสุขสำหรับเขาแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยจริงนะเดี๋ยวนี้ แบบสังคมก้มหน้า
้มหน้าเดินไม่เท่าไหร่แต่ถ้าก้มหน้าแล้วขับรถอันตรายถึงชีวิตนะคะคุณผู้ชม
สนุกสนานพอแล้ว ใช่แล้วพวกสังคมก้มหน้าเนี่ยก็นะก็พักๆไว้บ้าง
คุยกับเพื่อนดีกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน วันหลังเรือนขวัญก็วาง
คุยกับแฟนไงแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐไง โอเคโอเค